ตอนนี้นครราชศรีมาหรือโคราชบ้านเราเนี่ยนะคะโอ้โหมิจฉาชีพเกลื่อนเลยไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะสองหมู่บ้านที่อยู่ติดกันโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกขายของขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเตาแก๊สต่างนานาเนี่ย

ให้คุณผู้ชมฟังเสียงผู้เสียหายกันก่อนเลยค่ะ
นี่คุณป้าเล่าให้ฟังยังไงรู้ไหม
คุณป้าเล่าว่ามันเอาเครื่องกรองน้ำมาขาย
แล้วก็แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นต่างนานาอีกเยอะ
แต่บอกสรรพคุณเครื่องกองน้ำบอกว่าน้ำจะเป็นน้ำพิเศษ

คือป้าแกหลงเชื่อซื้อไปแล้วไง

หลายคนก็มองแล้วเอ๊ะมันเหมือนตู้กดน้ำธรรมดานะ
เหมือนกระติกน้ำที่เขาต้องเอาน้ำแข็งใส่เทน้ำใส่
ป้าบอกเนี่ยดื่มไปตั้งหลายแก้วหลายอึก

ก็ขำได้แหละแต่ตอนโดนหลอกเนี่ยมันก็ขึ้นนะ
นี่ค่ะเป็นชาวบ้านบ้านครูที่ตำบลสัมพเนียงอำเภอโนนแดง
จังหวัดนครราชศรีมานะคะก็เนี่ยเอามาให้ดู
กดให้ดูดื่มให้ดูเลยว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้แหละ
ที่โดนหลอกไปน่ะสามหมื่นบาท

เออนอกจากไอ้เครื่องกรองน้ำที่เขาหลอกแล้วเนี่ยนะ
มีเตาแก๊สมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเพียบ
นางสมจิตถั่วนอกเล่าบอกว่า
มิจฉาชีพอ้างบอกว่าเป็นตัวแทนจากบริษัท
แจกโชครับปีใหม่ให้เธอจับฉลาก
จับได้ลำโพงเครื่องเสียงกลางแจ้ง
หม้อหุงข้าวได้มีดได้อุปกรณ์ทำครัว
ได้หลายอย่างแต่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นเอง
ต้องซื้อเครื่องกรองน้ำก่อนในราคาสามหมื่นบาท
โอ้โหแล้วก็จะได้ของทั้งหมดไป
ลำโพงหม้อหุงข้าวมีดอุปกรณ์ทำครัว
จริงรวมกันแล้วนี่น้อยกว่าสามหมื่นอีกนะ
เออก็ไม่รู้แหละก็ไปหลอกเขา

คือไอ้ที่ว่าหลอกได้เนี่ยเป็นเพราะว่า

แถมผ่านการวิจัยกับโรงพยาบาลสิริราชมาแล้วไง

ซื้อเลย มีไอ้ อังเปาปีใหม่เนาะแบบคนจีนน่ะก็มีซองเหลืองมาให้ ที่นี่ถามนี่ก็ได้ถ้ามันจบกันนี่นะ

คนได้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่อะไรก็ได้ตู้

โรงพยาบาลในทำโครงการหลวงก็โรงพยาบาลใน ศิริราช

ทีแรกฉันก็ไปเอ๊ะใจว่าเอ้าไม่เคยได้สื่ออะไรเลย

เนี่ยดูสิจิตใจคนทำมันทำได้ยังไงเนอะ
จังหวะที่ไปพูดกล่าวอ้างไปหลอกเขา

อันนี้คนแรกนะคะไปดูคนที่สองค่ะ
นางโป๋ยประจิตเป็นชาวบ้านที่โดนหลอกอีกคนนึงเขาบอกว่าหลายวันก่อนมีเซลแมนทำทีมาขายอุปกรณ์เตาแก๊ส เธอ เออเธอก็ปฏิเสธไปเพราะว่าที่บ้านมีเตาแก๊สใช้อยู่แล้วก็ไม่ได้อยากได้เพิ่ม นี่แกะให้ ดูเลยเนี่ย
แล้วเซลแมนคนนั้นเอามือมาแตะที่ร่างกายเธอ
บอกว่าหลังจากนั้นนะเธอสะดุ้งแล้วเธอจำอะไรไม่ได้อีกเลย
จำไม่ได้เลยจนกระทั่งตกเย็นมีเพื่อนบ้านมาตะโกนเรียกถึงได้สติ
แต่ก็ยังมึนหัวอยู่ก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หลายวันเลยค่ะกว่าจะเป็นปกติแล้วก็มีเตาแก๊สเนี่ยทิ้งไว้ต่างหน้า
เธอบอกว่าเธอโดนป้ายยาหรือเปล่าแล้วก็พอป้ายยาทำให้มึนงง
แล้วก็จ่ายเงินเสียค่าไอ้เตาแก๊สนี่ไปอันนี้รายที่สองนะ

นี่เป็นภาพของมิจฉาชีพที่เขาก็ถ่ายกันได้นะฮะ
เห็นหน้าเห็นตาชัดอยู่นะคะหวังว่าถ้าคุณดูอยู่
คุณอยากจะมามอบตัวแล้วเอาเงินมาคืนเขาก็จะดีนะ หรือว่าช่วยกันตามจับ
ไปดูอีกรายนึงไหมอีกรายหนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
นายวิสิตกล้าหารผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโพนทองบอกโอ้
มีเหมือนกันวันก่อนแก๊งมิจฉาชีพทำทีมาขายน้ำยาซักฟอก
แนวจับสลากอีกแล้วจับสลากหลังซองน้ำยาซักผ้าค่ะ
บอกว่าอุ้ยนี่มีรางวัลใหญ่เป็นเครื่องสูบน้ำเป็นเลื่อยไฟฟ้า
แล้วก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเต็มเลย

ถ้าจับรางวัลได้ต้องจ่ายภาษีเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ
สินค้าอื่นเขาบอกว่าโอ้คุณอันนี้ดีจังเลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนเรามีของแถมหรือลดราคาให้

โชคดีของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้
เพราะว่าน้องชายกลับบ้านมาพอดี
พอฟังฟังไปแล้วเฮ้ยมันแปลก

ก็เลยไม่โดนหลอกเสียเงินเสียทองกันไป
ผมดูว่ายังไงมันก็ไม่ใช่
พวกที่มาดีเนี่ยเพราะว่าเอามาแบบนี้นะ
เพราะว่าถ้ามา แนะนำสินค้ามันต้องไปตามร้านค้า
ก็พอดีก็ น้องชายมา มา
เห็นมันก็ว่า เห็นท่าไม่ดีแหละ

ชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อและเกือบตกเป็นเหยื่อ
เขาขอฝากเตือนมาทุกบ้านเลยนะคะ
โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่ลำพังเนี่ย
อย่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านกันลำพัง
ดูกันหน่อยฝากเตือนฝากบอกฝากแจ้งกันด้วย
ไม่ถึงเดือนเนี่ยมาในพื้นที่ตั้งสามแก๊ง
เดี๋ยวต้องประสานผู้นำชุมชนให้ออกประกาศเสียงตามสายเตือนลูกบ้านด้วย

เจอผู้ต้องสงสัยแจ้งผู้นำชุมชนหรือโทรหาตำรวจเลย

มิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะได้เข็ดสักที